คุณฮาร์ดพิธีกรแล้วก็นักร้องชื่อดัง
ตอนนี้ก็ต้องเข้าแจ้งความกับตำรวจพหลโยธินนะคะ
เพราะว่าถูกโจรย่องเบาขึ้นบ้าน
สิ่งที่ถูกขโมยไปเป็นจักรยานเสือภูเขา

ตอนนี้ก็พยายามเร่งติดตามเพื่อจะให้ได้ของคืนมาค่ะ
นายสุธิพงศ์ทัพพิทักกุลหรือว่าคุณฮาร์ด

เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน

ธิน หลังจากที่ถูกคนร้ายเข้าไปขโมยรถจักรยานเสือภูเขา

เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะ

คนในบ้านเนี่ยไม่เห็นจักรยานคันนี้จอดอยู่ที่เดิม
ก็เลยช่วยกันตามหาแต่ก็ไม่พบ
เชื่อว่าน่าจะถูกคนร้ายย่องเบาเข้าไปขโมยค่ะ
คุณฮาร์ดคาดการณ์ว่าเหตุการณ์น่าจะเกิดขึ้น
ช่วงเวลาประมาณสามทุ่มจนถึงตีหนึ่ง
เพราะเป็นช่วงเวลาที่คนในบ้านยังกลับเข้าบ้านไม่หมด

ประกอบกับบ้านหลังนี้ไม่ได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้
แล้วก็ไม่แน่ใจค่ะว่าภายในซอยนั้นติดตั้งกล้องวงจรปิดด้วยหรือเปล่า
ก็เลยเข้าแจ้งความให้ตำรวจช่วยตรวจสอบ
ผลิตแล้วก็นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ราคาอยู่ที่กว่า หนึ่งแสน บาทค่ะ
โดยคันนี้เป็นของขวัญจากเพื่อนสนิทที่มอบให้เมื่อ หกถึงเจ็ด ปีก่อน
แล้วก็นอกจากจะมีราคาสูงแล้วก็เป็นจักรยานที่มีคุณค่าทางจิตใจด้วยนะคะ
คุณฮาร์ดบอกว่าตลอดเวลากว่าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
เคยถูกคนร้ายย่องเบาเข้ามาลักทรัพย์สินภายในบ้านรวมครั้งนี้แล้วเนี่ยสามครั้งด้วยกัน
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุครั้งนี้คุณฮาร์ดบอกว่า
คงต้องติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อเพิ่มความปลอดภัยแล้วนะคะ
ด้านของพลตำรวจโทสานิตมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็
ได้พูดคุยระหว่างพบกับคุณฮาร์ดบอกว่า
จะให้ฝ่ายสืบสวนรีบดำเนินการติดตามคดีให้อย่างเร็วที่สุดค่ะ